ดูเหตุการณ์สะเทือนใจที่จังหวัดสมุทรปราการหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมทำทีเข้าไปจะสอบถามเส้นทาง

เข้าไปต่อยท้องคุณยายแล้วก็กระชากระเป๋าหลบหนีไป
อยากให้ดูจังหวะที่เกิดเหตุค่ะ
นี่ค่ะเข้าไปแล้วนะคะนี่นี่เห็นไหม
กระชากเสื้อก่อนแล้วนี่นี่ต่อยท้องล้มทั้งยืนเลยอะค่ะ
ต่อยแรงเลยอะ ต่อยแรงมากหมัดตรงเนี่ย
ดูสิคะ ร้องคือนี่นี่ กล้องวงจรปิด
จังหวะที่ผู้ชายคนนี้หนี นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่
โอ้โหเห็นจังหวะต่อยไหมคะ นี่ เออ แล้วคุณยาย อายุตั้งหกสิบแล้วอะ
ใช่ โอ้โหแล้วคุณยายอุตส่าห์ใจดีนี่ชื่อว่าคุณยายแดงนะคะ
นี่เป็นร้านขายกระเบื้องนะครับ ออกมาจากร้านนะคะ
จะมาบอกทางผู้ชายคนนี้แล้วดูสิ่งที่มันทำกับคุณยายสิ
โอ้โหต่อยท้องอย่างแรงแล้วก็กระชากกระเป๋าหลบหนีไป
แล้วรู้ไหมคะยังมีหน้าไปบอกกับตำรวจไม่ได้ตั้งใจ
แต่ดูจากพฤติกรรมใช่ค่ะบอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
สำนึกผิดแล้วอะคุณผู้ชมทีนี้ถามว่าที่เกิดขึ้นนี้
ต้องถึงโรงพักค่ะ นะคะ ผู้เสียหายนำภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
เมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นร่วมกันเนี่ยนะคะไปแจ้งความกับตำรวจโรงพัก
สำโรงเหนือที่สมุทรปราการ และจะบอกว่าตำรวจทำงานเร็ว
อันนี้ชื่นชมนะคะ ไม่ทันข้ามคืนนะคะวันเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
รู้เรื่องตามจับกลุ่มได้แล้วนะคะนี่ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้
เอ๋เอ๋ตอนกระชากระเป๋าได้เอวิ่งดิเอเอวิ่งหนีเลยค่ะ
นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยนี่เอ๋ชื่อจริงก็คือเทพนิมิตร
เนื้อเขียวอายุสี่สิบปีนะคะไปจับกลุ่มตัวมาได้
คุณผู้ชมลองฟังเขาหน่อยไหมคะว่าเขาจะบอกยังไง
ประเด็นแรกเลยผมขอโทษคุณยายก่อนเลยผมสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป
ที่ทำลงไปผมขาดความยั้งคิดอารมณ์ชั่ววูบ
คุณยายไม่ใช่เป้าหมายผมไม่ได้ตระเวนหาเหยื่อนะ
แต่มันเป็นคราวเคราะห์ของคุณยายเองคืออะไรไม่เข้าใจ
เอ๋บอกว่าตอนที่ผมขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
มันผ่านไปหน้าร้านของคุณยายแล้วปรากฏว่าเครื่องยนต์เนี่ย
มันดับหน้าร้านพอดี เอ๊ะใช่เหรอ เอ๋บอกแบบนี้
แต่เมื่อสักครู่ดูเหมือนเขาตั้งใจจะจอดนะ อืม นี่แหละค่ะ
เครื่องยนต์ดับพอดีแล้วจังหวะนี้เครื่องยนต์ติดพอดีด้วยเหรอเอ๋
นี่แหละค่ะนี่นี่โอ้ยสภาพของคุณยาย
ช้ำม่วงอย่างนี้เลยนะ โอ้นี่ค่ะเล่าต่อเอ๊บอกว่า
เครื่องยนต์ดับหน้าร้านคุณยายพอดีแล้วมองเข้าไปทะลุกระจก
เห็นผู้สูงอายุนั่งอยู่ตามลำพังก็เลยเข้าไปทำทีสอบถามเส้นทาง
แล้วเข้าไประยะประชิดตัวหวังชิงทรัพย์แต่เหยื่อขัดขืน
ก็เลยต้องต่อยไปที่ท้องแล้วกระชากระเป๋านี้แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้ประเด็นที่ที่เขาสารภาพนะคะ
บอกแบบนี้ไม่จะใช้คำว่าสารภาพดีไหมนะคะ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ตำรวจถามต่อว่า
หลังจากที่ก่อเหตุตรงนี้แล้วคุณคิดจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกไหม
รู้ไหมคะเอ๋ตอบว่าไง ไม่ละครับพี่ ว่าไงฮะ
ร่างกายผมไม่ไหวผมป่วยป่วยเป็นอะไรอะ
คาดว่าผมป่วยน่าจะเป็นโควิดเพราะลูกชายผมเป็นโควิด
แล้วผมเพิ่งจะไปเยี่ยมลูกชายมา อ๋อ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องเอาเอ๋ไปตรวจร่างกายด้วยนะคะ
ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยทีนี้ อารมณ์ชั่ววูบจริงหรือเปล่าเอ๋
คุณผู้ชมมันได้คำตอบแล้วล่ะค่ะว่าอารมณ์ชั่วจริงหรือเปล่า
เพราะไปดูประวัติเอ๋คนนี้ไม่ธรรมดานะคะ
เคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาแล้วหลายคดีแต่ถามว่าหลาบไหมอ่าดูหน้าจอเลยค่ะ
นี่ขึ้นทะเบียนประวัติให้แบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่สภ.บางปู
ถูกจำคุกนานสี่ปีเพิ่งจะพ้นโทษมา
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขี่รถจอยอรถจักรยานยนต์ไปประกบคุณผู้หญิงอายุยี่สิบสองปี
บริเวณซอยแบริ่งแล้วกระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทของเขา
จนกระทั่งผู้เสียหายเนี่ยรถล้มได้รับบาดเจ็บนะคะ
ปุ้ยดูสิฮะสังเกตดูนี่นะก่อเหตุกับผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะผู้ชายไม่สู้เอาเฉพาะผู้หญิงนะคะ
เหยื่อส่วนใหญ่ที่เป็นเป็นผู้หญิงค่ะ
ต่อมาวันที่เก้ามีนาคมใช้ปืนปลอมจี้แล้วก็ตีแสกหน้า
บริเวณหน้าอกค่ะผู้หญิงอายุสี่สิบสามปี
กระชากกระเป๋าได้โทรศัพท์มือถือแล้วเงินไปกว่า สองพัน บาท
ครั้งล่าสุดก่อเหตุชกท้อง
แล้วก็กระชากระเป๋าคุณยายนี่แหละค่ะ

นี่คุณผู้ชมเชื่อได้ไหมล่ะว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
เอ๋เนื้อเขียวนะฮะก่อเหตุ กับผู้หญิงเท่านั้น เออ
เท่านั้นด้วยนะคะเหยื่อต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นด้วยนะคะ

ล่าสุดนะคะตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย
แล้วก็นำตัวเอ๋ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตอนตำรวจนำตัวเอ๋ไปทำแผนประกอบคำรับสาร
ปรากฏว่ามีผู้เสียหายอีก
มาชี้ตัวว่าถูกเอ๋ทำแบบนี้ด้วย
นั่นแปลว่าผู้ต้องหาเพิ่มอีก
ข้อหาเพิ่มนะคะต่างกรรมต่างวาระมัดรวมเลยค่ะ
ประวัติเพียบจริงนะฮะ ค่ะ